คุณผู้ชมมาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
วันนี้คุณสุภานีจะพาไปไหว้สารไม่รู้เธอจะไปขออะไร
เกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพอากาศอย่างไรติดตามพร้อมกันในรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
สิบนิ้วพนม สาธุ เจ้าประคุณเอ้ยเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาคุ้มครองบ้านดิฉันด้วยนะ
เจ้าคุณเอ้ยเพราะว่าบ้านนี่นะสร้างก็ใหม่ซ่อมวันเว้นวันอย่าให้เจอพายุฤดูร้อนรอบนี้เลยเอ้ยสาธุ เอาวางไว้นี่แหละ คุณสุธานี
บ้านพังอีกแล้วเหรอบ้านพังคือคือ

นี่บ้านใหม่แล้วเนี่ยต้องพึ่งสารพระภูมิเจ้าที่ให้ช่วยปกปักรักษา

คิดว่าท่านก็คงจะดูแลตัวเองได้

ถูกต้องค่ะยิ่งพรุ่งนี้จนไปถึงปลายสัปดาห์
ต้นสัปดาห์หน้าจะเจอพายุฤดูร้อนกันหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม
ต้อนรับสู่รู้ก่อนร้อนหนาวเช้านี้นะคะตื่นเช้า
มาไหว้พระไหว้เจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคล

พร้อมทั้งตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะ

ถือว่าทำลายสถิติการใช้ไฟสูงที่สุดเลยนะ
เพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณ
ที่จะเข้าสู่พายุฤดูร้อนอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนมาฉบับที่สามแล้วนะคะว่า
ให้บริเวณตอนบนของประเทศไทยเฝ้าระวังเรื่องพายุฝนฟ้าขนองลมแรง

ตรวจสอบกันเลยดีกว่าจากแผนที่ดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
เราจะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆเกิดขึ้นประปรายหลายพื้นที่เลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแถบภาคตะวันออกภาคกลางนะคะ
รวมไปถึงภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ส่วนภาคใต้นั้นก็สามารถที่จะเกิดฝนได้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ปัจจัยหลักหลักนะคะก็คือเรื่องของความกดอากาศต่ำนะคะ
หรือว่ามวลอากาศร้อนที่ยังคงแผ่ปกคลุมทั่วพื้นที่บริเวณประเทศไทย
มาเจอกับปัจจัยลมใต้แล้วก็มวลอากาศเย็นที่มาจากทางตอนบน
ปะทะกันนะคะก็ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองลูกเห็บตกลมพัดแรง
แล้วก็ทำให้บ้านเรือนพังเสียหายได้หลายพื้นที่นะคะ
ช่วงประมาณสายสายนะคะอุณหภูมิก็จะอยู่ที่สามสิบกลางจนไปถึงสามสิบปลายในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะแถบตอนกลางตอนบนของประเทศ
ส่วนช่วงประมาณบ่ายสามเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์นี่นะคะสะสมพลังงานมากที่สุด
เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกได้ถึงความร้อนอุณหภูมิหลายภาคนะคะรวมไปถึงหลายจังหวัดเนี่ยค่ะ
ทะลุสี่สิบองศาเซลเซียสนะคะโดยเฉพาะตอนกลางอย่างพิศนุโลกลำปางแพร่น่านเนี่ยก็จะเจอกันเหมือนกัน
ส่วนรายภาคเป็นอย่างไรเจาะลึกลงไปดูเลยดีกว่านะคะ
เหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิทะลุสี่สิบสามองศาเซลเซียส

ภาคอีสานค่ะอากาศร้อนจัดเช่นกันนะคะเฝ้าระวังลมแรงและฝ่าฝนฟ้าขนองนะคะ
ส่วนภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะเฝ้าระวังที่กาญจนบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์ชัยนาท
ภาคตะวันออกค่ะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรอุณหภูมิสี่สิบองศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะคะอากาศร้อนฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ
ร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาเซลเซียส
มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะคะ
เอาละคุณผู้ชมค่ะดิฉันขอตัวไปไหว้พระไหว้เจ้าที่ขอพรกันหน่อยดีกว่า
เพราะว่ากลัวกลัวกังวลใจเหลือเกินว่าจะได้รับผลกระทบ

คุณผู้ชมไปดีกว่านะคะ
ท่านน่าจะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะเนี่ย
ธุท่านเจ้าคุณเอ้ยนอกจากขอว่า ขอให้รวย